เรื่องของน้ำท่วมสองเด้งคือหนึ่งน้ำสูงจะ
ท่วมบ้านเด้งที่สองก็คือเรือยนต์ที่แล่นอยู่
ทำให้น้ำมันซัดเข้ามากระแทกบ้านนะครับ
ไปดูคลิปที่เจ้าของบ้านเขาถ่ายไว้นะฮะ
บ้าน บ้านเรือนกูจะพังไหม คลื่นมันมาสักขนาดนี้
ดู ดูเอา นักธุรกิจ สงสารประชาชนอย่างฉันมั้งเถอะ
ดูนี่ ฝาบ้านฉันแตกหมดแล้ว
ฝาบ้านฉันแตกหมดแล้วเบาหน่อยคลื่นยิ่งกว่าทะเลบางแสนอีก
ฝาบ้านฉันก็ไม่มีแล้ว ดู
ฝาบ้านฉันไม่เหลือแล้ว ดูสิ
ไม้เม้ยฉันแตกหมดแล้ว สงสารฉันบ้างเถอะ
น้ำท่วมยังมาซ้ำเติมกันอีก โอ้โหระดับน้ำในแม่น้ำมันก็สูง
เข้ามาในบ้านแล้วยังจะถูกเรือยนกระแทกคลื่นมาอีกนะคุณนะ
เขาบอกว่าน้ำท่วมมันกระเทือนชีวิตจิตใจแล้วยังมีคลื่นมากระแทกบ้านของฉันอีกนะครับ
คลื่นยิ่งกว่าทะเลบางแสนนี่เจ้าของบ้านเนี่ย
เขาบ่นแล้วเขาก็อัดคลิปมาโพสต์ในโลกโซเชียลนะครับ
ระบายความในใจบอกว่าบ้านที่เธออยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาตอนนี้
ถูกน้ำเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านปัญหาแบบนี้เธอทำใจยอมรับพอไหว
แต่ถือว่าเป็นชีวิตวิถีชีวิตดั้งเดิม
สำหรับคนที่อยู่บ้านริมน้ำก็ต้องทำใจเรื่องนี้
แต่สิ่งที่ทำให้ทุกข์หนักถึงขนาดต้องอัดคลิปโวย
ก็เพราะว่ามีเรือสินค้าขนาดใหญ่เวลาแล่นผ่าน
หรือว่าเรือยนลำเล็กเวลาแล่นผ่านแหมมันปื๊ดเลยคุณ
ด้วยความเร็วไงใช่ด้วยความเร็วด้วย
บางลำไร้น้ำใจขับเร็วทำให้เกิดระลอกคลื่นขนาดใหญ่
เข้าบ้านของเธอฝาบ้านมันแตกมันหลุดแล้ว
ตอนนี้มันพังเสียหายเท่านี้แต่ถ้าโดนคลื่นซัดอีก
มันจะพังเสียหายไปทั้งหมดนะครับเธอบอกว่าอยากขอเลยเถอะ
ขอเถอะท่านขอความอนุเคราะห์ให้คนขับเรือช่วยหน่อย
เบาได้เบานะครับบ้านของเธอจะไม่ได้เสียหายเพิ่มขึ้นอีก
เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นและกรมเจ้าท่ากระทรวงคมนาคม
น่าจะลงมาดูแลหน่อยนะฮะเธอร้องเรียนมาแบบนี้
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของชาวบ้านที่ปลูกบ้านอยู่ริมน้ำนะครับ
จากริมน้ำแล้วริมถนนต่างที่ถนนถูกน้ำท่วม
ขับช้าหน่อยเพราะว่าเราก็ได้อ่านข่าวเป็นระยะนะว่า
น้ำมันกระจายไปเข้าบ้านเขาอะค่ะ
คนอยู่บนรถไม่รู้หรอกเนาะเวลาขับรถผ่านน้ำเนี่ยนะฮะ